เพื่อแสดงสินค้าอาหารจากนานาชาติ
ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ผู้ประกอบการของไทยก็คาดหวังนะครับว่า
งานนี้จะช่วยเพิ่มยอดขายได้ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
บูธสินค้าแบรนด์ไทยและต่างประเทศกว่าหมื่นรายการ
ได้ส่งสินค้าใหม่ล่าสุดอย่าง

เพื่อป้อนตลาดใหม่แตกลายสินค้า
ด้วยวัตถุดิบที่มีในประเทศ

จะช่วยเพิ่มยอดขายให้ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบ

ส่วนใหญ่เวลาอันนี้เป็นลูกค้าต่างประเทศ
จะไม่ค่อยปิดการขายกันภายในงาน

เราก็จะได้ลูกค้าปีหนึ่งประมาณ ห้าถึงสิบ ราย
ต่อปี ลูกค้าต่างประเทศ ห้าถึงสิบ รายเนี่ย
ค่อนข้างเป็นลูกค้าเวลาเราค้าขายต่างประเทศเนี่ย
มักจะเป็นลูกค้ารายใหญ่รายใหญ่ก็หมายถึงว่า
ซื้อแล้วก็ซื้อจำนวนมากแล้วก็ต่อเนื่อง
อันนี้ก็คาดหวังแค่แค่นี้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
กาแฟจากลาวที่เข้าร่วมงานนี้เป็นครั้งแรก
มองว่าการได้ออกงานระดับนานาชาติครั้งนี้
จะเป็นโอกาสที่จะเผยแพร่กาแฟลาวใต้
จากเมืองจำปาศักดิ์ที่มีจุดเด่นเรื่องของรสชาติที่เข้มข้น
ได้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น
อยากให้ทั่วโลกเข้าใจว่าที่ลาวมีกาแฟ
แล้วก็รสชาติไม่แตกต่างมันคือรสชาติดี
ไม่แพ้ชาติใดที่มีกาแฟและก็รสชาติ พิเศษของเขา
เพราะว่าเขามี ที่ตั้งอุณหภูมิอะไรพิเศษ
คือเป็นเขตภูไฟที่ระเบิดแต่ก่อนน่ะ
เขาเรียกภูเพียงบริเวณ
ภูเพียงบริเวณ จากหน้าน้ำทะเลพันถึงพันห้าร้อยเมตร
เหมาะในการปลูกกาแฟอาราบิก้า
รสชาติจะหอมหวานกลมกล่อมรสชาติดีค่ะ

จะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนแนวคิดและผลักดันสินค้า
ที่มีนวัตกรรมของแต่ละประเทศ
เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางการค้าระหว่างกัน
อุตสาหกรรมอาหารอย่างครอบคลุม
โดยเฉพาะแบรนด์ไทยทั้งเครื่องเทศ
ไปจนถึงขนมขบเคี้ยวในรูปแบบต่าง
มักมีรูปแบบตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากขึ้น
โดยงานนี้จะมีตั้งแต่วันนี้
ไปจนถึงวันที่ สี่ มิถุนายนที่เมืองทองธานี
โดยคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
มูลค่าการค้าไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน